เหตุการณ์นี้ในจังหวัดตรังฮะจำคุณแม่ลูกดกที่มีลูกเยอะถึง สิบห้า คนได้ไหมครับ

ล่าสุดเธอโพสต์ตัดพ้อบอกว่าเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่ง
พาลูกชายเธอไปบวชสามเณรภาคฤดูร้อน แล้วก็มาอัดคลิปลงโซเชียลแบบนี้
เหมือนกับต้องการที่จะชวนคนมาทำบุญอนุโมทนาบุญ
กำลังใช้ลูกชายเธอเป็นเครื่องมือหากินในการทำบุญหรือเปล่า

นอกจากนี้ครับหลังจากที่พอครบกำหนดศึก

ปรากฏว่าช่วงนั้นก็ยังศึกไม่ได้เจ้าอาวาสบอกไม่ว่าง
แล้วพอศึกเสร็จแล้วก็ไม่ได้มาส่งลูกชาย

ตอนจะบวชมารับไปแต่พอจะศึกให้เด็กกลับเอง
ให้แม่ไปรับไม่ได้มาส่ง

ที่ไปบวชอีกวัดหนึ่งด้วยเธอก็เลยงงฮะ
คุณแม่หยุ่นอายุ สี่สิบหก มีลูกดกถึง สิบห้า คน

ตัดพ้อพระครูประหลัดคณกรมหายาโนครับ
เจ้าอาวาสวัดป่ามหายาน ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
พาลูกชายอายุสิบสองขวบของเธอไปบวช
เนรภาคฤดูร้อน สอง เมษาถึง ยี่สิบห้า เมษา
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นสำหรับเธอคือ
หนึ่งเอาลูกไปถ่ายคลิปแบบนี้หวังเรียกคนมาทำบุญหรือเปล่า
ตอนที่จะให้ลูกไปบวชโทรไปเมื่อไหร่ก็รับ
แต่พอเอาลูกเธอไปบวชแล้วติดต่อไปไม่รับสาย
วันที่จะให้ศึกเพื่อจะให้ลูกมาเตรียมเข้าโรงเรียนโรงเรียนจะเปิด
ท่านบอกว่าท่านไม่ว่างติดกิจ ธุระ ติดกิจนิมนต์ อืมค่ะ
อ้าวลูกเลยขาดเรียนไปสองวัน
และยังพบว่าท่านชอบเดินทางไปต่างจังหวัดไปกิจนิมนต์หรือไปเที่ยวกันแน่
และตอนที่ลูกจะกลับบ้านไม่ได้มาส่งเหมือนตอนที่มาพาลูกไปบวช
ต้องให้แม่ไปรับเด็กต้องกลับมาเองแบบนี้ ยังไม่หมดฮะ
สิ่งที่คาใจคือไม่ให้เงินติดกระเป๋าเด็กกลับบ้านเลยแม้แต่บาทเดียว
ต่างกันกับลูกชายอีกสองคนซึ่งไปบวชอีกวัดหนึ่ง
ได้ทุนการศึกษาหลังบทเรียนเสร็จปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย
ติดตัวกลับบ้านมาเกือบสี่พัน
อันนี้คือสิ่งที่แม่เขาขาดใจแล้วก็มีสื่อนำเสนอ
ไม่แต่ว่าอันนี้ก็เดี๋ยวจะต้องไปถามท่านด้วยนะ
ทางไปฟังฟังทางฝั่งของพระสงฆ์
ท่านว่าท่านเนี่ยมีเหตุผลมีอะไรยังไงฟังท่านชี้แจง

แล้วบอกว่าพอออกข่าวไปไม่มีใครมาถามท่านเลย
ออกไปแบบนั้นเนี่ยท่านกลัวคนจะเข้าใจผิดนะเดี๋ยวท่านเสียหายวัดเสียหาย
ล่าสุดครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสครับชี้แจงแล้วครับ
พระครูประหลัดคณกรได้ชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกอย่างนี้ฮะ
เนื่องจากครอบครัวของคุณแม่ท่านนี้มีลูกเยอะมากสิบห้าคน
มีลูกมากก็เห็นเกิดความลำบากก็เลยเมตตาสงสาร
ก็ให้ญาติโยมไปเยี่ยมเอาของบริจาคต่างไปมอบให้
หลังจากนั้นก็เลยถามถ่ายว่าเออเนี่ยฤดูร้อนปีนี้จะพาลูกมาบวชที่วัดอัตมาบ้างไหมล่ะ
เพราะว่าจริงที่วัดจัดบวชภาคฤดูร้อนมาสิบเอ็ดปีกว่าแล้วนะ
ในครั้งนี้มี สิบห้า คน
วัดแถวบ้านที่คุณโยมจะให้ลูกไปบวชอาตมาก็ไม่ว่า
แต่ว่าแบ่งบางส่วนมีลูกชายหลายคนมาบวชวัดอัตมา บ้างไหมล่ะ อา

แล้วตอนที่มาบวชเนี่ยก็เห็นว่าเด็กเองเนี่ยก็อัตภัทขัดสน
ไม่ต้องออกสตางค์แดงเดียวเลยนะวัดจัดหาให้หมด
เรื่องบวชเนรอะไรต่างเนี่ยก็วัดจัดการดูแลตรงจุดนี้ให้
เพื่อเป็นการถามถ่ายชีวิตของเด็ก
แล้วก็บอกว่าเออถ้าเกิดว่าใครสงสารอยากจะช่วยเหลือ
ทำบุญก็เรียนเชิญไม่ได้หลอกเงินใคร
ไม่ได้หวังเอาเด็กมาหากินหาเงินแต่อย่างใด
และสิ่งที่อัตมาตั้งใจคืออยากจะขัดกล่าวเด็กให้เป็นเด็กดี
ไม่แบบเป็นเด็กเกเรให้เป็นเด็กที่เชื่อฟังพ่อแม่อะไรแบบนี้
อาตมาทำไปด้วยเจตนาที่ดีนี่นะฮะ
ทีนี้เรื่องของการศึกเนี่ยจริงก็ได้คุยกับแม่ของเด็กเขาแล้วนะ

ไม่ตรงกันและตัวอัตมาที่ไปต่างจังหวัดบ่อยก็คือมีกิจนิมนต์
กิจนิมนต์เสร็จแล้วบางทีพอเสร็จกิจนิมนต์ก็เลยไปเยี่ยมชมวัดในพื้นที่นั้น

ท่านก็ชี้แจงแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นออกมา
นี่นะฮะ เรื่องที่เกิดขึ้นอาตมาขอชี้แจงและให้ฟังความอีกด้านหนึ่งด้วย ฟังเพิ่มเติมครับ นะและคุณบอกว่ามาบวชที่นี่ไม่ได้เลยเลย แล้วคุณจะเอาอะไร ตอนที่ลูกของคุณมาบวชอะ คุณก็มาตัวเปล่าไม่ได้นำอะไรมาเลย มาแต่ตัว นะผ้าไตรอะไรก็ไม่
ฟรีตลอดบวชฟรีตลอดกินฟรีตลอดอยู่ฟรีตลอดสึกไปแล้วเราก็มีการแบ่งปันกันไปบิณฑบาตได้ของมาถ้ามีเหลือเหลือก็แบ่งแบ่งปันกันไป นะเพราะนั้นเนี่ยถ้าไปพูดอย่างนี้เสร็จเลยแล้วบอกไม่ได้เลยเลย นะนั่นคืออะไรอะคุณเรียกร้องความสนใจในสังคมเหรอ นะเพราะนั้น
สังคมเนี่ยจะต้องให้เข้าใจด้วยนะจ๊ะนะสังคมต้องเข้าใจด้วยว่าเป็นอย่างไรนี่คืออะไรที่เกิดขึ้นในสังคม นี่ฮะสังคมต้องเข้าใจด้วยนะจ๊ะหลวงพ่อบอกแบบนี้นะฮะ

เอาล่ะด้วยความไม่สบายใจและกลัวว่าเดี๋ยวความเสียหายจะบานปลาย
เดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สภบ้านคลองเต็งแล้วนะครับ
ลงบันทึกประจำวันนะท่านบอกว่าเห็นไหมฮะประโยคบรรทัดที่สามจากข้างล่างขึ้นมา
ตอนนี้ยังไม่ประสงค์จะดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ต้องลงบันทึกประจำวันเอาไว้ เป็นหลักฐาน
เป็นหลักฐานครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดความเสื่อมเสียตามมาได้เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในประเด็นนี้
ไม่รู้ว่าจะจบดราม่าเพียงเท่านี้หลังมีคำชี้แจงหรือไม่ฮะ